เอาไปดูบรรยากาศของคุณหมากปรินกันหน่อยคุณผู้ชม
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเองก็ไปใช้สิทธิ์เหมือนกันนะ
ก็เดินทางไปที่ครูหาเลือกตั้งรวมทั้ง
นักร้องลูกทุ่งเดินทางไปใช้สิทธิ์

พาไปดูนี่นี่ใคร

นักร้องลูกทุ่งสาวจ๊ะนั่นเองนะฮะ
เดินทางกลับไปที่บ้านเกิดครับ
ไปใช้สิทธิ์หน่วยเลือกตั้งที่เจ็ด

หมู่บ้านอยู่ที่ตำบลแสวงหาอำเภอแสวงหา

เช่นเดียวกันกับนักร้องรุ่งทุ่งร่วมค่าย

ชื่อจริงเขาคือนางสาวนิพาพรบุญยเลี้ยงนะฮะ

พี่น้องกันแล้วก็ข้างหลังคุณคุณแม่

ในบริเวณสนามฟุตบอล
เคหะอเงินแขวงอเงินเขตสายใหม่นะครับ

โดยกระแตบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย

ความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจของประเทศ

แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดผลดีกับใครเลย
ไปฟังเสียงของคุณกระแตนะครับ ตอนนี้กระแตใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราก็ถือว่ามาชี้ชะตาอนาคตของประเทศเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเลือกคนที่คิดว่าจะมาพัฒนาประเทศเราได้ ก็ขอให้พรรคการเมืองที่ จะได้มาเป็นรัฐบาล
ที่ให้เต็มที่นะคะแล้วก็สานฝันคนไทยที่อยากจะให้อนาคตประเทศดีขึ้น

ไม่ว่าจะเป็นคุณจ๊ะก็ดีคุณใบเตยก็ดี
คุณกระแตก็ดีเวลาเห็นบนเวทีเนี่ย
อยู่ที่หน่วยเลือกตั้งที่สี่สิบเต็นต์บริเวณลานอเนกประสงค์
เขตครองสามวาอันนี้ก็แต่งตัวเรียบร้อย

อีกหนึ่งคนที่ไปก็คือหญิงลีศรีจุมพล
หญิงลีก็ไปใช้สิทธิ์ที่หน่วยเลือกตั้งที่สิบ
ที่ลานอเนกประสงค์โรงเรียนอเงินแขวงอเงินเขตสายใหม่เช่นเดียวกัน
นะครับ นี่นะฮะ

คนนี้นี่ว่าที่เจ้าสาว
ว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงคุณปาวลี
ฟุตบอลเคหาอเงินเช่นเดียวกันอยู่ที่สายใหม่นะฮะ
หน่วยเลือกตั้งที่สี่สิบสามในซอยลาดประเขาหกสิบแขวง
นุสวรี เขตบางเขนนะครับและเมื่อช่วงเช้าเอง
ที่เราโปรยไปอีกหนึ่งหนุ่มคุณหมากปรินนะฮะก็เดินทางไปที่ร้านอเนกประสงค์
โรงเรียนอเงินเขตสายไหมเหมือนกันนะเป็นหน่วยเลือกตั้งที่สิบเก้า
กรุงเทพมหานครนะฮะคุณหมากก็เป็นรายชื่อลำดับที่แปดร้อยหกสิบเก้า
นะก็มีการแสดงบัตรประชาชนเซ็นชงเซ็นชื่อรับบัตรก็ไปกาจนเสร็จสิ้น
แล้วก็เดินทางออกไปทำภารกิจต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นภารกิจของคนในวงการบันเทิง
ที่ออกมาร่วมมือร่วมใจกันนะฮะที่ใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตนเอง
ในการกำหนดอนาคตของประเทศไทยกับการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ